ถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้อธิบดีกรมการค้าภายใน
ท่านออกมาลั่นวาจาแล้วใช่ไหมคะว่า
ชะลอราคาเนื้อหมูให้ลดลงไปก่อน

และชะลอการขึ้นราคาไข่ไก่ด้วยถูกไหมคะ

ไปสำรวจตลาดมาหลายพื้นที่เลย

แพงจนแม่ค้าเนี่ยบ่นโอดแล้วว่าไม่รู้จะทำมาหากินยังไงดีแล้วราคาสูงเหลือเกิน
ไปตลาดแรกกันก่อนเลยตลาดศรีลมค่ะ
ไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยเธอขายหมูแห้งร้านก่อย่งเฮียง
เธอจะขายพวกหมูหยองหมูแผ่นหมูหวานหมูทุบกิโลกรัมละสี่ร้อยสี่สิบบาท

ก็ต้องปรับเป็นกิโลกรัมละห้าร้อยหกสิบถึงหกร้อยแปดสิบบาทค่ะ

ใช่ลูกค้าก็ซื้อน้อยจนยอดตกเลย
บอกเมื่อก่อนขายได้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม
ปัจจุบันคุณรู้ไหมได้วันละเท่าไหร่ เท่าไหร่ฮะ

หายไปกว่าครึ่งอะค่ะ คือมันขึ้นมาหลายรอบแล้ว
ก็คือทางร้านก็คือแบกแบกไว้ก็กลัวจะเสียลูกค้าแล้วทีนี้ก็คือแบบมันขึ้นมาเยอะมากอะมันไม่ไหว
ก็เลยต้องขึ้นตามก็คือลูกค้าบางคนเขาก็เข้า
ใจบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเราก็อธิบายให้เขาฟัง ตกนะ ก็ตกลงเยอะเลยอะแต่ก่อนเนาะก็อย่างขายวันวัน
อย่างเงี้ยก็คือขายได้ห้าหกกระทะกระทะละสิบสิบโลอย่างนี้นะ ก็ลดลงมาเหลือสามกระทะ ใช่บางทีเขาก็แบบ เศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ไม่ซื้ออะไรบ้างเงี้ย
มันก็ต้องตามตามราคาไปอะพี่
แต่ว่าเราก็เห็นใจลูกค้าก็ไม่ได้แบบขึ้นเยอะอะไรขนาดนั้นไง
ก็พอไปกันได้ช่วยกันไป
อีกหนึ่งร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบหนักสุดเหมือนกัน

บอกว่าโอ้โหกระทบหนักจริงเธอเอ้ย
เมื่อก่อนเนี่ยขายชามละสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาท

ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบบาท
ลูกค้าเนี่ยแทบจะร้องขอบอกว่า

ซื้อไม่ไหวจริงเพราะค่าแรงมันเท่าเดิม

คือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท เพราะว่าเห็นใจลูกค้าค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการลดวัตถุดิบลงแทน

ตกได้วันละหลักร้อยเท่านั้นเอง
พนักงานก็บอกว่าเงินเดือนพวกหนูยังไม่ขึ้นเลยทำไมอย่าเพิ่งขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่
ขึ้นขึ้นทุกวันติดติดกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่า

ขายดูไปก่อนแล้วว่าอะไรค่อยว่ากันอีกทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ต้องลุ้นกันก่อนค่ะ
ว่าจะไหวไม่ไหวว่าของมันจะลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กำไรมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรืออยู่เท่าเดิมครับ ลดลงอะค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็อยู่คงที่อยู่นะคะ ไปต่ออีกที่หนึ่งตลาด
คือตลาดละลายทรัพย์นะคะ ไปเจอคุณนพรัตน์คำผิวแม่ค้าขายข้าวหมูแดงหมูกรอบและก๋วยเตี๋ยวหมูอื้อหือหมูล้วนเลย แม่ค้าคนนี้บอกว่าได้
แทน ลูกค้าน่ารักมากนะ ลูกค้าก็เข้าใจเพราะหมูมันแพงจริง ๆ ปรับราคาแพงขึ้นใช่ว่าแม่ค้าจะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ เธอบอกว่า

แต่ถ้าไม่ปรับไม่ขายแล้วจะเอาอะไรกิน
ให้รัฐบาลช่วยในจุดนี้นิดนึงเอง
ช่วยช่วยในด้านนี้

เรื่องเขาเรียกว่าอะไรค่าแรงเหรออืม
เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้น้องอะไรอย่างนี้
เขาจะได้ของมันขึ้นอะใช่ไหมคะ
นี่ค่ะเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนเลย
บอกว่าแบบเออก็ถ้ากลไกการตลาดโลกมันขึ้นขนาดนี้

เราฟังแม่ค้าแล้วฟังลูกค้ากันบ้างค่ะ
พนักงานออฟฟิศที่มาซื้อของที่ตลาดบอกเลยนะคะว่า

กับค่าแรงงานที่มันเท่าเดิมเนี่ย
เมื่อก่อนเคยใช้จ่ายวันละสองร้อยบาทเดี๋ยวนี้ต้องใช้วันละสามร้อยบาท
ปรับตัวได้ด้วยการหาร้านข้าวที่ราคาไม่แพงซื้อของเท่าที่จำเป็น
อยากฝากถึงรัฐบาลหน่อยว่าช่วยเหลือประชาชนหน่อยได้ไหมคะ

ค่ะปกติปกติเคยซื้อข้าวประมาณเหมือนไม่เกินสองร้อยอะรวมรวมแล้ว
แต่อันนี้น่าจะขึ้นมาสองร้อยกว่าแล้วค่ะ
อาจจะต้อง ประหยัดแล้วก็ซื้อของที่เหมือนแพงน้อยกว่าเดิมอะค่ะ
ก็เหมือนเคยเคยกินข้าวจานละหกสิบก็
อาจจะต้องลดหาร้านที่ถูกกว่านี้ค่ะ
ก็อยากให้ช่วยกันยังไงดี
พวกเราก็พยายามเต็มที่นะคะกับ

ยังไงก็ฝากรัฐบาลช่วยดู
ดูเหมือนแก้ปัญหาให้เราแล้วช่วยเหมือนแบ่งเบาความถูกประชาชนให้ด้วยค่ะ
ปกติได้ยินมาว่าหน่วยงานรัฐบาลหรือรัฐบาลเองเนี่ย
ก็ฝากเป็นกระบอกเสียงของประชาชน
ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยละกัน

เพราะว่าพอข้าวยากหมากแพงแบบนี้เนี่ยอยู่กันไม่ไหวจริง
เพราะเมื่อกี้ฟังเสียงสะท้อนจากหลายฝ่ายนะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ